ก็คือเรื่องของงูที่โผล่ขึ้นมาจากชักโครก
จากซ่วมจากห้องน้ำเนี่ยนะฮะที่เราจะไปนั่งถ่ายทุกข์กันเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งถึงขั้น
ถูกงับเข้าที่อวัยวะเพศต้องเย็บสิบห้าเข็ม
งูเหลือมฮะเนี่ยฮะมันอยู่ในชักโครกอย่างนี้เลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาช่วยกันจับนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว แปดสิบสี่ นะฮะ
มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนครสี่ห้าอัญวุฒิโพออำภัย
เขาโพสต์เอาไว้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
จากร่วมกระตันยูจากร่วมด้วยช่วยกัน
มาช่วยกันจับงูนะฮะ
นาฬิกา๒๐นาทีวันนี้ครับในห้องน้ำของบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยประดิษฐ์มนูธรรมห้านะครับ

แล้วท่าทางโอ้โหมันดุมาก
งูเหลือมอะอย่าไปคิดว่างูเหลือมงูหลามนี่มันจะเชื่องช้า
เหมือนที่เราเห็นตามที่เขาเลี้ยงเขาดูอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยฮะเอาออกมาจากชะโครกได้แล้ว
คือเหตุการณ์นี้นะครับบ้านหลังนี้เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
เปิดเป็นบริษัทเอาไว้คนบาดเจ็บเนี่ยเป็นชายอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านเพื่อนบ้านก็พาส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับคนที่ถูกงูกัดที่วัยวเพศจนบาดเจ็บ
บอกว่ากำลังทำภารกิจส่วนตัวในห้องน้ำ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับโดนอะไรบางอย่างมากัดเข้าที่อวัยวะเพศ
เขาก็คว้ามือเนี่ยเอามือเนี่ยไปไปจับเอาไว้ได้นะ แล้วก็บีบคอมันด้วยนะ
แต่พอรู้ว่าเป็นงู ก็เลยสลัดออกแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ เพื่อนก็รีบเข้ามาช่วย
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนไอ้งูตัวนี้มันยังอยู่ในโถส้วม
บีบคอมันก็สลาย พอดี ก็ทำธุระส่วนตัว แล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนโดนอะไรกัดนะพี่ ครับขึ้นมาเลยแล้วผมก็บีบคอมันอะ มันงับกว้างมากเลยตัวใหญ่

เพื่อนข้างบ้านก็พาไปโรงพยาบาล

ตรงพวงพอดีเลยครับ

แล้วหมอบอกเป็นอะไรมั้ง
ที่นี่แล้วทีนี้ทางทางที่นี่เขา

เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้เช็คกับทางนี้ว่างูอะไร

บ้านได้ไหมว่า เห็นกู้

อันนี้ผมก็บอกเขายังเช็คไม่ได้เขาเลยไม่แน่ใจเขาเลยเอาผมไปส่งเพชรเวช พอไปถึงโรงพยาบาลเพชรเวช ก็ทางน้องที่นี่เขาก็ส่งไปให้บอกว่าเป็นงูเหลือม อ่าก็เย็บไปสิบห้า

โชคดีที่มันไม่ใช่งูพิษเป็นงูเหลือมนะครับ

แต่ถ้าเป็นงูพิษนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง

แต่เดี๋ยวนี้ตามพวกห้างร้านต่าง
จะมีตัวที่มันสามารถใส่ไว้ที่บริเวณใต้ชักโครก
หรือว่าใต้ซ่วมใต้คอหารได้

ยังไงก็ไม่รู้ว่าส่องก่อนดูก่อนก่อนจะนั่ง
นี่บางทีมัวแต่ส่องอยู่ไม่ทันนะคุณเขียนมาสอน
มาส่องอะไรเราตอนนั้นมันไม่ไหวแล้ว